พิษน้ำป่าทะลักท่วมโรงเรียน
อันนี้แหละที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นรายการเลย
เด็กและครูเกือบสองร้อยคน
แล้วพี่คิดดูเวลาที่มาบ่ายสองครึ่ง

ดูห้องน้ำเด็กก่อนโดนขนาดนี้ค่ะ
เอ้ยปลาพี่

นั่นคืออยู่ด้านหลังแล้วใช่ไหมที่ยืนกันอยู่ขาวขาวตรงนั้นน่ะ
เด็กใช่ไหม เด็กและครูใช่ไหม
ที่มองสภาพห้องน้ำโดนน้ำป่าแบบโอ้โห

มาขนาดนี้อย่าอยู่ใกล้ ขนาดห้องน้ำนะ
สิ่งปลูกสร้างนะยังเจอขนาดนี้
แล้วถ้าเกิดมีใครเผลอตกลงไป
หรือว่าโดนน้ำป่าซัดนี่โหไม่อยากจะคิดสภาพเลย
นี่คือที่โรงเรียนศูนย์คริสตจักรพระคุณแห่งเจดีโคค่ะ
อยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะ
น้ำป่าเนี่ยทะลักเข้าท่วมมา
จนห้องน้ำน่ะพังลงไปแบบนี้ เกิดขึ้นช่วงสองโมงครึ่งอะคุณผู้ชม บ่ายสองโมงครึ่งเด็กๆกำลังเรียนกันอยู่เลยฝนตกหนักใช่ไหมโรงเรียนใกล้เลิกแล้วแหละ อืม
แต่ว่าฝนตกในพื้นที่สองวันที่ผ่านมา
ตกบนแนวภูเขาสูงชายแดนไทยเมียนมา
แล้วมันมีมวลน้ำไงสีแบบอย่างนี้ค่ะ
ขุ่นส้มมีดินโครน
มาจากภูเขาไหลบ่ามาเร็วแล้วก็มาแรงมาก
ตอนนั้นเด็กเขาก็กำลังเรียนกันตามปกติ
ทั้งเด็กและครูเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าชีวิต
คิดดูพอน้ำป่ามันไหลมาโอ้โห
หนีตายต้องรีบไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยของโรงเรียน

ถึงน้ำป่ามันจะลดความรุนแรงลง
ไม่ได้ไหลบ่ามาแรงแบบนี้

แต่ทุกคนก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เนี่ยโครนมันมาหมดเลยในห้องเรียน

จากการสำรวจความเสียหายในห้องน้ำกับห้องครัว

อุปกรณ์การเรียนการสอนเสื้อผ้าเสียหายเพียบเลยนะคะ
ทีนี้ครูเด็กต้องช่วยกันทำความสะอาด
คราบเลนคราบโครนต่าง
ชาวบ้านเขาบอกว่าบ้านก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะ

เฝ้าระวังเหตุการณ์กันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ไปดูที่จังหวัดตราดหน่อยค่ะ
อำเภอบ่อไร่ฝนก็ตกหนักต่อเนื่องเหมือนกัน
ดินสไลด์ทับอาคารวัดป่า

ดินทะลักผนังปูหน้าต่างโต๊ะประตู
โอ้ย เสียหายหมดค่ะแบบนี้เนี่ย หมดเลย
โหยนี่มาแบบ
มาแบบเหมือนกับแบบเป็นพายุซัดเลยนะ

ถูกน้ำป่าไหลบากเข้าท่วมพื้นที่สูง
ประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
ชาวบ้านก็ต้องขนย้ายข้าวของในวัดดูสิ
สภาพโดยรอบเหมือนวัดอยู่กลางแม่น้ำเลยค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะ
ที่เห็นน้ำท่วมวัดช้างทูล

เสียหายเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปดูแล

แปลว่าต้องปิดปิดสะพานนะ

เดี๋ยวมันจะอันตรายมันจะพังถล่มลงมา
แต่ดูไอ้ตรงนี้มันเสียหายแล้วสิ

เสี่ยงเหลือเกินเสี่ยงเหลือเกินนะฮะ